จู่ซึ่งสะพานมันชำรุดอยู่แล้ว

คานคอนกรีตน้ำหนักมหาศาล
ก็ทับตัวเขาแล้วก็เสียชีวิต

แต่ไม่มีการมาดูแลหรือว่าปิดซ่อมอะไรนะ
ข้างบนรถก็วิ่งข้างล่างก็หาปลากันไป

เดือนแบบโอ้โหแทบขาดใจตายนะเพราะว่ามาขาดเสาหลัก
แล้วลูกในท้องก็มาขายพ่ออีกนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนะฮะ
สะพานข้ามลำน้ำถวยพังถล่มในเขตพื้นที่อำเภอท่าอุเทนนครพนม
ชาวบ้านเองก็รีบแจ้งจำรวจเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าเนี่ยฮะ
มีคนถูกทับนะฮะมีตำรวจท่าอุเทนกับกู้ชีพบัวเพชรอบต.
นนตานไปตรวจสอบสะพานคอนกรีตหักพังลงไปคอสะพาน
ก็ลึกลงไปข้างล่างสักประมาณสามสิบเมตรไปพบศพนายกิติชัยน้อยแสงสี
เวฟสีน้ำเงินทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่แปดสามศูนย์สี่นครพนมตกลงไปด้วย
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาค่อนข้างจะลำบาก
เพราะว่ามันมีคอนกรีตคานทับอยู่นะและน้ำก็ลึกกว่าสองเมตร
ตรวจสอบเบื้องต้นคางเขาก็มีแผลชะกันขาเนี่ยหักผิดรูป
คาดว่าจะถูกแรงกระแทกจากตัวสะพานที่พังทับแล้วก็ทำให้เสียชีวิต
แล้วพอไปถามชาวบ้านเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็ไปจอดรถตรงนี้แล้วก็ไปยืนตกปลาอยู่ใต้สะพาน
มันล่มไงฮะค่ะนะครับก่อนที่สะพานจะพังลงไป
และจุดที่ผู้ตายยืนอยู่พอดิบพอดีเลย
ผู้ตายพยายามวิ่งและจังหวะที่มันหล่นลงมาเนี่ยพยายามวิ่งแต่มันไม่ทันนะครับ
ร่างเขาถูก ลากตกลงไปในลำห้วยพร้อมกับคานของสะพานที่มันพังลงไป

ใช่แล้วตอนที่ตอนที่ภรรยามาเนี่ยนะคือเมียท้องเจ็ดเดือน
แล้วพอเห็นศพสามีนี่โอ้โหร้องไห้ใจจะขาดนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเขาตั้งศพเนี่ยเขาตั้งศพที่บ้านนะทั้งภรรยาท้องแก่ทั้งพ่อและแม่ของนายกิติชัยคนตายเนี่ยนะคะ
คือยังทำใจไม่ได้พ่อแม่ไปเคาะโลงแล้วก็บอกลูก
เพราะว่านายกิติชัยเนี่ยนะคะคือเป็นลูกคนที่สองพ่อเนี่ยเขามีลูกสามคน
จังหวะนี้ คุณผู้ชมดูฟังเสียงนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้อันนี้แฟนเขาเนอะที่ท้องอยู่ ใช่ค่ะ
ลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หรอกแล้วก็นายกิติชัยเป็นลูกคนกลาง
ทำงานเป็นเสาหลักช่วยครอบครัวรับจ้างหารายได้มา
มาจุนเจือครอบครัวครอบครัวก็ไม่ได้มั่งมีอะไรนะคะ
ทำไร่ทำนาไม่ได้มีที่ดินการเกษตรเป็นของตัวเองคืออาศัยรับจ้างรายวัน
แล้วปกติลูกชายเขาก็จะไปรับจ้างคัดหินรายได้วันหนึ่งกว่า สามร้อย สี่ร้อย บาทเอามาช่วย
นี่เขาเพิ่งแต่งงานกับภรรยาเขามาได้ปีกว่าเองนะ

วันนั้นคือไปตกปลาเพื่อที่จะหารายได้เสริม

ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าสะพานนี้คือมันชำรุดอยู่แล้ว
แล้วก็พยายามไปแจ้งหน่วยงานในพื้นที่แล้วว่าตรวจสอบหน่อย

ช่วยไปแก้ไขหน่อยแต่ว่าไม่มีหน่วยงานใดไปแก้ไขเลย
จนมาเกิดเหตุล่าสุดเนี่ยถึงจะมีการเอากลวยเอาป้ายไปติดว่า

สุดท้ายก็ต้องมีคนเสียชีวิตแบบนี้นะฮะ
ก็เสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยแล้วกันนะครับ